เรื่องราวที่ทำให้เราดูแล้วมีรอยยิ้มก็อยากจะให้ดูกันอีกสักหนึ่งคลิปละกัน
เป็นที่มาของคำว่ามันเคี้ยว
ปกติเนี่ยคุณพ่อต้องหมั่นเขี้ยวคุณลูกนะคะ อันนี้คุณลูกมา
เกี้ยวคุณพ่อ ขยี้เลย ขยี้มันต้องอย่างนั้นน่ะ ดูนะ สะใจไหมลูกสะใจ เอออุ้ยนี่ดูอี แหม คุณพ่อบ้านไหนเคยเจอแบบนี้ไหมคะ ผมชอบหน้าเด็กนะ เออคุณพ่อบ้านไหนเคยเจอแบบนี้เล่าสู่กันฟังหน่อย ดูนะ ส่งข้อความไลน์มาก็ได้บอกว่าลูกคุณเป็นยังไง นะ เอ็นดูอะ